เขาสงสัยคุณผู้ชมไปคุณผู้ชมสงสัยไหม ว่า ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ดูดูท่าทางท่าทีก่อนนะ
ครับเขามาทำอะไรครับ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
มาในบ้านผมเลย เจ้าของบ้านไม่อยู่แต่เดินเข้ามาในบ้านผมเนี่ยนะ เออก็งงมาก ทำบ้านทำบ้านอยู่ที่ใช่ใช่ เออเข้ามาได้ยังไง
คุยรู้เรื่องแต่คุยไม่รู้เรื่องครับเออเดินถือน้ำยาขัดพื้นเดินเดินเดินดิ่งเข้ามาเลย

มาเหรอ อ่าอ่ามาเล่นกับเด็กด้วยแล้วก็ จะมาขายน้ำยาเหรอ หรือ

จ้างขัดพื้นเอายังไงกันแน่คุณ นะครับคนใช้ TikTok รายนี้นะครับ โพสต์คลิป ผู้หญิงคนนี้ ในบ้านผมเลยเข้ามาในบ้านผมเนี่ยนะ
สักไม่เกินหกสิบอะนะครับสวมเสื้อ

เดินเข้ามาถึงลานจอดรถในบ้านแล้วแล้ว
เขาก็เลยถามว่านี่นี่โทษนะโทษ
นะมาทำอะไรอะนะครับ
คุณพี่คนนี้ยังเดินไปเล่นกับน้องผู้หญิงเลย
มีพิรุธแล้วล่ะสังเกตว่าผู้หญิงคนนี้
ถือน้ำยาขัดพื้นสีชมพูติดติดมือไปด้วยหนึ่งแกลลอน
แล้วก็มีอุปกรณ์ก็คือดูเหมือนฟองน้ำอะนะ
แต่พอถามรายละเอียดคุยคุยไม่รู้เรื่องอะ

เขาบอกเจ้าของบ้านไม่อยู่เดินเข้ามาในบ้านผมเฉยเลย ไม่ได้นะพี่ผิดกฎหมายนะ ครับ ผิดผิดกฎหมายนะพี่ นะคะโอ้ค่ะ ให้ผมเรียกตำรวจมาเลยไหม คุณมีคุณเนี่ยนะเข้ามาในบ้านผมเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตนะถือว่าคุณ บุกรุกนะ เอามาจากไหนเนี่ย โอ้ต้องขอโทษด้วย นะคะ อันอันนี้อันนี้น้ำยาพี่ป่ะครับ ที่ป้าส่งหลังที่คุณป้า เออผมไม่ผมไม่ทราบ เออได้
ยังไงนะฮะ ไม่ต้องขอโทษหรอกครับเนี่ย ขอโทษด้วยนะคะ เนี่ยมาไงพี่ไปดูเลยนะ
มายังไงขับรถอะไรมาเนี่ยเดินเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
เข้ามาใน หมู่บ้าน ได้ยังไงก่อน ผมเป็นเจ้าของบ้านมาอยู่คนเดียว บ้านผม
ผ่านพี่รอปภสองคนนี้เข้ามาได้ยังไงก่อน

เฮ้ย ต้องแลกบัตร ต้องอะไรหน่อยไหมไม่รู้ ไง
รอปภยังแบบว่าทำท่าไม่รู้เรื่องอยู่เลยอะ
ปกติถ้าผ่านเข้ามารอปภน่าจะถามแล้วนะ
พอเจ้าของบอกจะแจ้งตำรวจเท่านั้น

เจอเหมือนกันเจอผู้หญิงคนนี้เหมือนกัน

แต่ไม่ได้เจอที่ปฐุมนะเจอบางกรวยไซน้อย

เจ็บ อ้างบอกมาขายน้ำยาที่ถือนั่นแหละ
อ้างว่ามาขายน้ำยาแต่เดินเข้าบ้านเลยนะ

ถ้าเจอที่ไหนนะครับกลัวจะเป็นมิจฉาชีพครับ
แต่ถ้าพี่ไม่ใช่นะถ้าพี่ไม่ใช่ประกอบอาชีพสุจริต
พี่ก็บอกมานะครับว่าไม่ได้มีเจตนาอะไร

แต่ก็ต้องทำให้ถูกไงเพราะบางทีหมู่บ้านปิดแบบนี้
เขาจะแบบอยากให้ลูกบ้านมีความเป็นส่วนตัว
ไม่ได้ให้รถอะไรจากข้างนอกรถกับข้าวเข้ามาแบบนี้
เมื่อกี้เห็นรบพอเห็นลักษณะของหมู่บ้านแล้ว
ก็ถึงถามว่าเข้ามาได้ยังไงก่อน